คุณผู้ชมช่วยกันสังเกตหน่อยว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันมีเงาปริศนาบางอย่างสีขาวชวนขนลุกชวนขนลุกขนาดไหนไปดูค่ะ
น้องใบตองใช่แล้ว มาเป็นพวงมันไส้กระสือกระสือใช่อะไรอะ
แต่ว่าทำไมมันถึงมาเป็นเงาแบบนี้แต่ถามว่าชัดไหมฉันตอบเลยว่ามาก
ชัดเจนอยู่นะแต่มันเป็นเงาขาว
โยกไปย้ายมาอยู่แถวนั้นนะคะแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยก็จับภาพได้บริเวณภายนอกบ้านหลังหนึ่ง
ที่จังหวัดลบบุรีอย่างที่เห็นนะคะมันเหมือนกลุ่มควันไหมหรือเป็นเงาไหมขาว
เคลื่อนผ่านจากต้นนี้ไปยังต้นนั้นซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าเหมือนเงาเนี่ยมันวิ่งผ่านแว๊บ
แต่ไม่แน่ใจไม่ทราบว่ามันคืออะไรแล้วกล้องเนี่ยคือกล้องเนี่ยนะคะเวลามันจับเจออะไรเนี่ยค่ะ
มันจะเขาเรียกอะไรอะมันจะหมุนกล้องมันจะหมุนตาม
นี่นี่ โอ้กล้องสมัยใหม่ไหมเนี่ย เห็นไหม
ใช่กล้องแบบใหม่เนี่ยมันจะสามารถตรวจจับความร้อนหรืออะไรอย่างนี้ได้
แล้วพอมันหมุนไปอุ้ยเจอเลยอุ้ยเจอแล้วเห็นมั้ย
นั่นไงจิ้งจกอันนั้น จิ้งจกใช่ไหม
มันเกาะอยู่ข้างบนเฉยคือเขาก็เลยคาดว่ามันอาจจะเป็นฝุ่นหยักไย่หรือเปล่า
เป็นไปได้ไหม อาจจะไม่ใช่สิ่งลี้ลับไหมอาจจะเป็นหยักไย่เป็นแมลงเป็นอะไรอย่างนี้ที่เคลื่อนที่ได้
หรือบางคนบอกก็อาจจะเป็นเรื่องราวลี้ลับก็ได้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้
แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะจะบอกเลยว่าคลิปต่างเหล่านี้มันหาคำตอบไม่ได้จริง
ก็ได้แต่คิดเดาและจินตนาการเท่านั้นเอง
แล้วก็ยังไงปล่อยผ่านไป